ยังอยู่ที่ใต้ครับไปดูที่จังหวัดตรังนะฮะ
เจ้าของบ้านเขาก็ไปเที่ยวปีใหม่
แสบอาศัยทุกคนไม่อยู่งัดเข้าไปเป็นร้านขายเค้ก
แต่ไม่ได้ขโมยเค้กนะฮะขโมยพระเครื่องไป
ร้อยกว่าองค์คุณผู้ชมนะฮะร้อยตำรวจเอกรัฐการพรมราชครับ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง รับแจ้งเหตุมีการก่อเหตุลักทรัพย์ภายในร้านเค้กชื่อดัง
ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสถานีตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ที่เกิดเหตุก็พบนายยี่เค้งวงสัมพันธ์อายุแปดสิบปี
เป็นเจ้าของร้านขนมเค้กรสเลิศยืนรอให้การกับตำรวจ
ซึ่งคนร้ายได้งัดมุ้งลวดบริเวณประตูด้านหลังแต่ไม่สามารถเข้าไปได้
ก็เลยปีนบนหลังคาซึ่งเป็นสังกษีพร้อมกับเปิดหลังคาลงไป
ไปที่ห้องน้ำก่อนแล้วก็เข้าไปที่ห้องพระ
ขโมยพระเครื่องแบบเหรียญกว่าหนึ่งร้อยองค์รวมไปถึงเงินสดอีก สามพัน บาท
เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าตนเองเปิดร้านมาห้าสิบปีแล้วล่ะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนปกติจะมีคนเฝ้าร้านตลอด
แต่แน่นอนคืนที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่ร้านเพราะว่าออกไปนอนอีกหลังหนึ่ง
พอกลับมาเปิดร้านตอนเช้าปรากฏว่าห้องพระถูกมรื้อกระจัดกระจาย
ก็รีบไปแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบนะฮะส่วนมูลค่าของพระเครื่องที่ถูกขโมยไปนั้น
ตอนนี้ไม่สามารถตีราคาได้หรอกคุณผู้ชมแต่คาดว่าไม่ต่ำกว่าสามหมื่นบาทนะ
เพราะว่าเป็นพระเครื่องหลากหลายเกจิที่เก็บสะสมเอาไว้
ซึ่งตนเองคิดว่าคนร้ายอาจจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่เนื่องจากว่าบริเวณนี้
เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย อย่างไรก็ตามตำรวจก็จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตามแผงพระเครื่องแล้วก็ขอความร่วมมือจากผู้ที่นำพระไปจำหน่าย
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยติดตามคนร้ายดำเนินคดีต่อไป